ข่าวนี้ความปังไม่ไหวจริงคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่าบรรดาเอฟซีเนี่ยโชว์สเต็ปเต้นกันแบบแดนกระจาย
ม่วนอิหลีบนเวทีหมอลำได้เลยนะฮะ
เป็นหมอลำชื่อดังระดับประเทศด้วยอย่างระเบียบวาธศิลป์นั่นเองค่ะ
พาคุณผู้ชมไปชมโชว์กันเลยค่ะ
ผู้สาวหลายรู้ก็บอกวันมาแลกเฟซไลน์กัน
สิเมาทั้งคะแนน อยากมีแฟนคือ
แบบไป ที่น้องมา รัก
ได้บ่ โอ้ติเห็นสาว

นี่คือสอนรามน้ำเพชรและน้องอิงฟ้านั่นเองค่ะ

เมื่อวานเนี่ยมันมีงานระเบียบวาธศิลป์ เอ็กซ์ มิสแกรนด์ไทยแลนด์นะฮะ
ก็เป็นคืนที่สองแล้วมีแฟนคลับแฟนนางงามรวมไปถึงแฟนหมอลำนะฮะ
เดินทางกันมาม่วนกันจำนวนมากเลยหน้าเวทีเนี่ยสนุกสนานคลื้นเครงมาก
นี่เห็นป้ายไฟชาลอทอิงฟ้าด้วยนะคะ
แต่ไฮไลท์ของงานเมื่อคืนก็คือมีแขกรับเชิญสุดพิเศษ
ที่บอกไปก็คือน้องอิงฟ้ามิสแกรนดไทยแลนด์สองพันยี่สิบสอง
และถ้าสังเกตดีคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่
เจ้าของฉายาพระเอกลิเกเงินล้านน้องแบงค์สอนรามน้ำเพชรนะคะ
เป็นปรากฏการณ์ใหม่เลยพระเอกลิเกบนเวทีหมอลำ

น้องแบงค์เนี่ยเขาเต้นท่าฮิตของอิงฟ้าด้วย

และนอกจากนี้ค่ะน้องแบงค์สอนรามก็เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรา

ที่ได้มาร้องเพลงร่วมกับน้องอิงฟ้า
เพราะตัวน้องเองนี่นะติดตามการประกวดอิงฟ้าเหมือนกัน

ตอนนี้ก็คือคาถาขุนแผน

โชว์สองเพลงมาแบบนี้บอกเลยว่าแฟนกรี๊ดกันลั่นห่อ
และพร้อมกันนี้ค่ะน้องแบงค์ก็บอกถึงความรู้สึกด้วยที่
ถึงพี่อิงฟ้าบอกว่าดีใจมากที่วันนี้นะคะคุณอิงฟ้าเนี่ยเขาประสบความสำเร็จ
มีแฟนคลับมีคนรักเยอะแยะมากมายติดตามผลงานกันเยอะขนาดนี้
แต่ละคนคือให้กำลังใจกันและกันเดี๋ยวไปฟังเสียงน้องกันหน่อยค่ะ
วันนี้ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าต้องบอกเลยครับว่าเป็นครั้งแรกของแบงค์นะครับ
ที่ได้มาโชว์บนเวทีระเบียบนะครับแล้วก็ร่วมกับมิสแกรนด์ด้วย
ที่สำคัญวันนี้เนี่ยแบงค์ได้ร่วมโชว์กับพี่อิงฟ้าด้วยครับ
ใช่ครับ ส่วนแบงค์เองเนี่ยแบงค์ก็ทำลิเกตรงเนี้ยมาหลายปีแล้วใช่ไหมครับ
ทุกคนก็จะรู้จักแบงค์ในนามของพระเอกลิเก คณะสอนรามน้ำเพชร
ต้องเตรียมตัวเองในเรื่องของ เพลงต่างๆอะไรอย่างนี้ครับว่าเราจะโชว์อะไรจะร้องเพลงอะไรบ้าง
เพลงเร็วนะครับที่ร้องกับพี่ฟ้าเนี่ยชื่อเพลงว่าให้เคอรี่มาส่งได้บอก
ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ดนตรีจังหวะสนุกและเชื่อว่าแฟนคลับทุกคนเนี่ยยืนนิ่งไม่ได้อย่างแน่นอน
ทุกคนต้องสนุกกับโชว์นี้อย่างแน่นอน
และส่วนเพลงเดี่ยวของแบงค์เองนะครับก็เป็นเพลงที่แบงค์เพิ่งทำ cover มาเมื่อล่าสุด
ปล่อยไปได้ สองสาม วันนี้เองครับ ชื่อเพลงคาถาขุนแผน

ดูสิสมัยนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้

เอาช่อเงินช่อธนบัตรเนี่ยมาคล้องคอเป็นพวงมาลัยกันเต็มเหนียวเต็มคอขนาดนี้นะคะ เห็นได้เลยว่าน้องๆทั้งคู่เนี่ยประสบความสำเร็จมาก
แล้วมากขึ้นไปอีกนะคะ นะคะถือว่าประสบความสำเร็จจริงๆนะสำหรับอิง
เป็นว่าเล่นเลยก็ติดตามเธอต่อไปละกันงานหน้าเนี่ยอาจจะมีพี่แจ๊คขึ้นโชว์ด้วย
ก็ได้ ไฮเคอรี่ได้ ระเบียบวัฒนศิลป์อะไรอย่างนี้ระเบียบวัฒนศิลป์ X บันเทิงไทยรัฐ X บันเทิงไทยรัฐ เอออะไร เพราะว่าเราซ้อมทุกวันเราพอ

บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์
และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ